เป็นเรื่องของอากับหลานแท้นะคะ
อาเมาเหล้าตั้งวงดื่มเหล้ากับพ่อใช่ไหม
ขออภัยตั้งวงดื่มเหล้ากับพี่ แล้วก็เมาแล้วคุยเก่งไงเอาเรื่องในอดีตมาสั่งสอนหลานชาย
ซึ่งก็คือลูกของพี่ชายอะเรามันต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นพูดไม่หยุด
หลานอายุสิบห้าแรกก็ฟังหลังเริ่มเถียงสักพักบานปลาย
พูดไม่อยู่สักทีคว้าเหล็กแป๊บฟาดหัวอาเลือดอาบแบบนี้เลยอะค่ะ

เลือดนี่ไหลออกมาแบบเยอะผ้าได้ชุ่มไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

โอ้โหคุณเลือดไหลไม่หยุดเลย

ใช่ค่ะอายุสี่สิบสี่ปีหัวแตกเลือดอาบแบบนี้เลยนะคะ

ฟังเขาเล่าหน่อยไหมมันเกิดอะไรขึ้น

บ่นจนหลานทนไม่ไหวหลานขาดสติ
หลานก็เลยตีเขาให้หลานอายุสิบห้าปีค่ะ
การใช้ความรุนแรงนี่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ

อายุสิบห้านี่คือกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อเลย

พอก่อเหตุเสร็จน้องก็รอมอบตัวกับตำรวจนี่แหละ
คือตำรวจก็ไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยมีเหล็กแป๊บอันนี้ค่ะ

เหล็กแป๊บอันนี้อยู่ไม่รู้ว่างอมาก่อนแล้วหรือเปล่านะ
แต่ก็ลักษณะตีเต็มแรงอยู่เหมือนกันแล้วก็มีขวดเหล้าหนึ่งขวดด้วย
เราส่งคุณมะเหมียวสุชาดาลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะ
เจอพ่อของน้องเนี่ยนี่คือน้องคนก่อเหตุน้องนี่คือหลานชายใช่ไหม
เจอพ่อของน้องแล้วก็พี่ชายของคนเจ็บอะค่ะ
นี่โชว์เหล็กแป๊บให้เราดูซะด้วย

คือบอกว่าเล่าไปน้ำตาคอไปอะ
พ่อบอกว่าวันนั้นน่ะ น้องผมอะคนเจ็บอะ
มันเมามาจากบ้านมาแล้ว แล้วมาหาผมเพราะว่าจะเอาผ้ามาซัก ครับ
มาถึงก็เลยเอออะตั้งวงกันหน่อยสองคนพี่น้อง

ตั้งวงกันหน่อยกินเหล้าด้วยกันแต่หลานไม่เกี่ยวนะ

ไอ้น้องชายผมเวลาเมามันคุยเก่งซะด้วย
แต่ดันสั่งสอนลูกชายผมแล้วหยิบยกเรื่องเก่าในอดีตที่มันจบไปแล้วอะ
ก็ขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา
ผมพยายามห้ามแล้วนะเพราะเริ่มเห็นแล้วว่าลูกเถียง
เริ่มเห็นแล้วว่าลูกไม่พอใจก็พยายามห้ามแล้ว
แต่ฟางเส้นสุดท้ายคืออะไรรู้ไหม อะไรฮะ
น้องชายผมมันเมามากมันผลักตู้เสื้อผ้า
ล้มทับลูกชายผมหรือหลานของตัวเองนั่นแหละ

ลูกผมลุกขึ้นมาได้คว้าแท่งเหล็กแล้วฟาดเข้าไปหนึ่งทีเต็มแรงเลย
หัวก็แตกเลือดก็ไหลอาบแบบนั้น
ผมเสียใจมากนะคนเจ็บก็คือน้องในไส้ที่คลานตามกันมา
ส่วนคนก่อเหตุก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนซะอีก
ยายาม ผลักผลักใส่เรา
คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดปัญหาอย่างนี้นะ
จริงผมบอกถึงลูกบอกถึงน้อง
อืม ก็ยังมีปัญหากัน
เออ คือเหตุผลหลักๆคือเป็นเพราะว่าเมามา
ใช่ ถูกต้อง

ใช่ ประมาณนั้น
แล้วปกติเขาเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนไหม

ได้คุยกับน้องคนก่อเหตุด้วยนะคะ

ก็คือหลานชายของคนเจ็บนั่นแหละเขาบอกว่า
ผมอะเห็นแล้วว่าพ่อกับอากินเหล้ากันผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรด้วย
คือผมมานอนอยู่หลังตู้เสื้อผ้า
อาก็บ่นอยู่นั่นน่ะบ่นบ่นบ่นบ่นขุดเรื่องในอดีตมาบ่น
แต่อย่างที่บอกอะอามาผลักตู้เสื้อผ้าจนล้มมาทับผมอะ
ผมสติขาดผึงเลยผมไม่ได้แค่เอาท่อนเหล็กฟาดหัวอานะ
ผมกระโดดถีบอกอาก่อนด้วย
แล้วก็คว้าเหล็กใกล้มือฟาดป้าบเข้าไปเต็มแรงเลยอะ
แต่พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บผมก็คือมันขาดสติจริงจริงอะ
แล้วพอผมได้สติผมตกใจมากรีบวิ่งไปขอโทษอาที่โรงพยาบาล
คือตามไปขอโทษเลยซึ่งอาเองก็ให้อภัยอะ
แต่อาก็ด่ากลับเหมือนกันนะบอกไม่ตีอาให้ตายไปเลยล่ะ

คือผมผมไม่ติดใจอะไรอาหรอกเพราะว่าผมก็รู้ว่าอาเมา
แต่ตอนนั้นผมยอมรับผมขาดสติจริงผมเสียใจที่ทำร้ายร่างกายอาแบบนั้น
เมื่อคืนตำรวจสพเมืองสมุทรประการก็เชิญน้องที่เป็นคนก่อเหตุ
ที่เป็นหลานคนเจ็บเนี่ยแล้วก็พยานไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ
แต่เรื่องการดำเนินคดีเดี๋ยวรอคนเจ็บออกจากโรงพยาบาล
ไปแจ้งความอะไรยังไงกันก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน